ดอกรักเรียกได้ว่าชื่อเป็นมงคลนิยมให้ใช้แต่ไม่นิยมให้ปลูกในบ้าน
เพราะจากคำบอกกล่าวของคนโบราณบางตำราบางบ้านก็มีคติความเชื่อว่า
ดอกรักที่ปลูกภายในบ้านจะทำให้ความรักวุ่นวายมากมายเกินงาม
ให้นิยมเพียงนำมาใช้ร่วมพิธีงานมั่นงานแต่ง
และที่สำคัญให้ใช้สำหรับการร้อยมาลัยเพื่อกราบไหว้บูชาพระเท่านั้น
เช่นเดียวกับดอกบานไม่รู้โรยและดอกดาวเรือง
ซึ่งมีชื่ออันเป็นมงคลและนิยมใช้บูชาพระ
มักนำมาร้อยให้อยู่ในพวงมาลัย
ซึ่งดอกไม้เหล่านี้เป็นที่รู้จักกันดีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้ว